มาดูเหตุการณ์เตือนภัยกันหน่อยนะคะมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก เขานำภาพมาแชร์
แล้วก็เตือนภัยกรณีไปพบชายคนหนึ่งอะค่ะโชว์สไลด์หนอน
ต่อหน้าเด็กวัย สิบสี่ ปีเท่านั้นเองค่ะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนครนายก
และเนี่ยกล้องวงจรปิดจับภาพได้ชัดเจนทีเดียวคุณผู้ชม
คุณผู้ชมเห็นไหมคะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเหตุการณ์ขณะชายโรคจิตอายุยา
อายุราวสามสิบปีขี่รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่ไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียนค่ะ
มาจอดอยู่บริเวณจุดรับส่งนักเรียนใกล้วัดเกาะทองซอยประปาหมู่แปด
ตำบลสาริกาอำเภอเมืองนครนายกเนี่ยเนี่ยจุดเนี้ย
น้องก็เดินหนีไปเลยค่ะแล้วดูสิเปลี่ยวด้วย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเช้าวันศุกร์นะคะประมาณเจ็ดโมงเช้า
เด็กหญิงอายุสิบสี่ปีกำลังยืนรอรถเพื่อจะไปโรงเรียน
แล้วก็มีชายคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์มาจอด
แล้วก็รูดซิปกางเกงออกโชว์สไลด์หนอนช่วยตัวเอง
ทำให้เด็กหญิงตกใจมากรีบวิ่งหนีเข้าบ้าน

มารอรถรับส่งประมาณเจ็ดโมง

ก็ยืนอยู่ปกติ แล้วก็มีรถขี่มา แล้วก็ ทำ

ค่ะผู้ปกครองก็ไปขอดูกล้องวงจรปิดของเพื่อนบ้าน

ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองนครนายกแล้ว
ขณะที่พี่สาวของเด็กหญิงผู้เสียหาย
ก็ได้นำภาพชายโรคจิตมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
เพื่อเตือนภัยสังคมด้วยนะคะ